รู้สึกดีใจมากแล้วก็ ตอนแรกหนูไม่คิดว่า
บางทีงานลิเกเยอะอะไรอย่างนี้อาจจะเรียนลงไม่ทันเพื่อน
แต่ก็วันนี้สำเร็จแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ
แล้วก็ครอบครัวมาให้กำลังใจหนูก็เลยปลื้มเป็นพิเศษ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ลูกสาวจบแล้ว
ลูกสาวจบแล้วก็คือดีใจแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจจริงครับ
ในฐานะที่ผู้เป็นพ่อพี่เองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะมาแสดงความยินดีกับลูกแบบนี้
เป็นหน้าที่ของแม่เขาบ้างแล้วก็อยู่กันแค่นี้ฮะ
จะไม่เคยมีภาพคู่กันจนครบครอบครัวแบบนี้
วันนี้เป็นวันแรกเพราะว่าเคยมาในมของน้องแป้ง
ตอนที่ยังไม่ได้เปิดตัวเปิดข่าวนะครับ
พี่มาพี่ก็นั่งอยู่แต่ได้แต่แค่ในรถอะไรอย่างนี้ครับ
แต่วันนี้เดินมาแบบมันทำหน้าที่ของผู้เป็นพ่อได้เต็มที่
แล้วก็อย่างภาคภูมิใจครับ
ตอนแรกแอบคิดไหมว่าถ้าเกิดยังไม่ได้เปิดวันนั้นวันนี้จะเป็นยังไงอะไร
ครับคิดว่าแล้วก็คิดตรงกันเลย
เขาก็คิดเหมือนกับที่ผมคิดว่าหนูคิดว่ายังไงลูก
คิดว่าพ่อจะต้อง พ่อจะต้องแอบเอาดอกไม้เนี่ย
มาให้หนูแล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถ เหมือนทุกทีที่เคยทำอะไรอย่างนี้
แต่วันนี้ก็ถือว่าแบบเปิดเผยได้เต็มที่แล้วเนาะ
ใช่ครับเขารอเขารอวันนี้แล้วเราเราก็ให้เขา
ให้เขาสิทธิ์ที่เขาสมควรจะได้ครับเขาก็ต้องได้
คุณแม่ล่ะคะเห็นลูกสาววันนี้ประสบความสำเร็จรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็
เดี๋ยว เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง ร้องไห้ อะ
ถามน้องบ้างก็ได้ นะ ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวตามไปอีกทีนึงแล้วกันอีกปีนึงก็น่าจะตาม
ดีใจด้วยครับเพราะว่าเราก็ช่วยกันตลอด
มาถ่ายหนังให้ผมตลอดจนอยู่เป็นกองเดียวผมตลอดเล่นจนเบื่อเลยครับ จ้า
ไม่ค่ะเขาคนที่เข้มแข็งนะแล้วก็เขาตั้งใจแล้วเขาจะทำได้ทุกอย่าง
แล้วเขาก็วางแผนการเรียนเขาดีระดับหนึ่ง
เรียนกับงานไปคู่กันได้ค่ะเขาก็ตั้งเป้าเหมือนเดิมสี่ปีต้องจบ
คุยกันทุกวันทุกวันตื่นนอนปั๊บโทรหาเขาตลอดเวลาสี่ปีก็โทรหา

ผมต้องขอบคุณเขาเลยนะเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่มีงานทุกวัน
บางทีพี่อยู่บนในรายการอยู่จนแบบไม่มีเวลาได้คุยกับลูก
แต่เขาจะโทรถามลูกตลอดทั้งสองคนเนี่ยครับ
คือทำหน้าที่ของผู้เป็นแม่เนี่ยทำมายังไงก็ทำอยู่อย่างนั้น
ไม่เคยไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจซึ่งกันและกัน
บางทีลูกเหนื่อยมาเนี่ยแม่หนูเหนื่อยจังเลยเขาก็จะปลอบกันสองคนแม่ลูก
คุยกันตลอดนะครับบอกว่าบางทีถ่ายรายการไอ้เราก็หิวน้ำ
อยากจะขอน้ำเมียกินสักแก้วหนึ่งนั่งถามลูกอยู่นั่นแหละเป็นยังไงบ้างลูกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะคุยกับลูกตลอดเวลา น้องแป้งแบ่งเวลาให้กับตัวเองยังไง
งานลิเกก็เดินสายเราก็ต้องมาเรียน โอ้ช่วงช่วงแรกจะค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ
อย่างเช่นถ้าติดสอบด้วยเนี่ยจะลำบากมากแล้วลิเกบางคืนเนี่ยต้องเล่นเรื่องใหม่
ดังนั้นหนูต้องแบบว่าอ่านทั้งสอบและอ่านทั้งบทลิเกไปด้วยแต่แต่คือจะแบ่งเวลายังไงก็อาจจะเป็นแบบ
ช่วงเช้าเนี่ยก็ให้เวลากับการอ่านหนังสือเรียนและกลางคืนก็ไปท่องบทฉากต่อฉากและออกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เราถือว่าโหดไหมกับการเรียนในเวอร์ชันแบบนี้ อ๋อโหดมากแล้วหนูอาจจะเป็นคนชอบเครียดมากค่ะ
แล้วพอเครียดเนี่ยก็จะโทรคุยส่วนใหญ่จะโทรคุยกับแม่แล้วแม่ก็จะบอกว่าหนูเป็นคนที่แบบเออเก่งลูกต้องทำผ่านไปได้
พ่อเขายังทำได้ทำไมหนูจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนี้วางแผนกับตัวเองยังไงหรือจะเดินเดินทางทำอะไรทำงานลิเกต่อหรือว่าแบบ ธุรกิจอะไรยังไงบ้าง อ๋อ
ของหนูเนี่ยตอนนี้หนูอยากเรียนต่อค่ะแล้วก็ก็คงมีงานเรียนควบคู่กับงานไปเหมือนเดิม ใช่
ลิเกของเขาเนี่ยเพราะว่าเขาเขาเปิดตัวลิเกเนี่ยนะคะเป็นชายาแอนรุ่นสอง
รุ่นนี้แต่มีพี่เนี่ยเข้าไปแจมอยู่ด้วยแต่เขาจะเป็นพระเอกและนางเอกกันเต็มตัว
ก็อันนั้นน่ะคือหนึ่งหน้าที่แล้วแล้วงานก็เข้ามาปีหน้าเนี่ยครับคือคือเยอะมากอะ
เยอะแล้วก็ยังมีเรื่องเรียนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เขาจะขอโรงเรียนต่อเลย
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าเอาที่หนูหนูอยากทำเอาเท่าที่หนูไหว
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราเราน่าจะพอได้อยู่แล้วบ้าง ก็เลยอยากจะทำ
ที่มันฉีกไปเลย อะไรลูก ภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ อืม ด้านไหนที่เราเล็ง มีมหาวิทยาลัยในใจหรือยังหรือว่าเป็นที่เดิม
อันนี้เดี๋ยวต้องคุยกับพ่อก่อนใช่ใช่ค่ะ

ใช่คือว่าทั้งวันซ้อมใหญ่และวันรับจริงเลยค่ะ
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาให้กำลังใจในวันที่หนูสำเร็จวันนี้นะคะ
เพราะว่าคาดไม่ถึงเหมือนกันเพื่อนบางคนหายหน้าหายตาไปนานมาก
แต่ก็กลับมาแบบให้กำลังใจหนูอะ
ก็เลยแบบโอ้โหอยากขอบคุณเพื่อนขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณแม่นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญมากคือขอบคุณครอบครัวค่ะที่ทำให้หนูมีวันนี้

น้องแป๊ะทุกคนกล้องนี้นะครับ
โอเคจ้าอะอินเสิร์ตตรงนี้ต่อ